วันนี้เราจะมาคุยกันนะ ถึงเรื่องสิ่งที่ห้ามพูดแม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริง
ซึ่งไอ้คำว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ในโพลเนี่ยถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ อื ว่าห้ามพูดกับผู้หญิง
เห็นไหมตะเกียขนาดฉันกับเธอเป็นเพื่อนกันสนิทกันฉันพูดกับเธอว่าอ้วนขึ้นมาเธอยังโกรธเลย
แต่อย่างนี้เอางี้ถ้ามาคิดดีๆนะคุณผู้ชมลองคิดตามนะคือผู้ชายเขาอาจจะรู้สึกว่าเราอ้วนขึ้นจริงๆก็ได้
เขาก็รักเราเป็นห่วงเราก็ไม่อยากให้เราเป็นโรคแบบเบาหวานความดันตามมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเตือนว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า
คือ อย่างนี้ เธอต้องไม่โลกสวย พูดได้ไม่ได้บอกว่าคุณผู้ชายพูดไม่ได้ พูดได้แต่เวลาพูดเนี่ยอาจจะต้องลองเลือกใช้คำดู อย่างเช่นว่า เอ้ย ได้อะไรอย่างนี้ไงแม่ อ้าว ยังไง ใช้คำไหน
ช่วงนี้แบบมีน้ำมีนวลขึ้นป่ะว่างเราลองไปวิ่งกันไหมที่รักอะไรอย่างนี้มาหาเวลาออกกำลังกายกันไหม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูดีแล้วก็ดูรู้สึกว่าเราอะใส่ใจ แต่พอ มาทักว่าอ้วนขึ้นปะเฮ้ยมันเสีย self นะ อืมอืม
วิ่งด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้ไงผู้ชายอะเป็นคนพูดตรงๆ
ไหมบางทีเขาอาจจะแบบประดิษฐ์คำพูดไม่เป็นอะแม่ผู้

เปลี่ยนคำพูดให้มันดูสุภาพและดู soft ลงถูก ป่ะ ไม่
แม่หนิงคืออย่างนี้ผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ละเอียดอ่อน
เขาเป็นคนแบบเป็นเพศที่แบบไอ้คำพูดแบบ ละเอียดอ่อนอะไรแบบเนี้ยอืม
มันเป็นเรื่องที่แบบยากมากเวลาเขาคิดอะไรเขาก็โพร่งออกมาแบบนั้นเลย นี่ไง
บางทีเขาอาจไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ตั้งใจทำร้ายจิตใจ ผู้หญิงก็ได้ไงนี่ ไง
เราถึงจัดช่วงนี้มาเพื่อให้คุณผู้ชายได้ดู
แล้วเราก็ปรับกันไปแก้กัน ไปอะ ด้าน ค่ะ ค่ะ
ไหนลุกขึ้นสิ อะลุกขึ้นนี่อะไรติดขาอยู่เนี่ยอะไหนหมุนตัวสิ ยังไง อะยังไงยังไง
ยังไง ยังไงยังไง อะไรติดตัวเนี่ย

เวลาเราจะไปกับผู้ชายหรือจะไปออกเดทหรืออะไร

กว่าจะแต่งหน้าทำผมหน้ากระจกแต่งตัวมา
คือต้องคิดมาแล้วว่าเฮ้ยอันนี้ใส่ไปเนี่ย
เราจะดูดี อะเราจะมั่นใจ อืม
แต่ปรากฏเดินมาปุ๊บผู้ชายทักเลยทันที
แต่งตัวอะไรมาเนี่ยเฮ้ย อันนี้คือ เสียเซลล์มากแล้วอย่า พูด เออ อะ
อะอันนี้อะยอมรับอันนี้ก็แรงจริง อันนี้ก็แรง ไป อะ
แต่งตัว อะไรมาอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็พยายามเข้าใจผู้ชายนะ ปะล่ะ
ว่าแบบบางทีสมมุติช่วงนั้นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามีพุงอยู่
ตลอด ตอนเวลาผู้หญิงธรรมชาติผู้หญิงนะเวลาแบบส่องกระจกอะไรอย่างเงี้ ย อะ อะ

เออสมมติใส่เอวลอยแล้วก็จะเขมวว่าเฮ้ยโอเค
แต่บางทีเนี่ยเวลาเดินออกไปช่วงนั่งช่วงอะไร
มันอาจจะมีแบบ พุงออกบ้างอะไรแบบนี้ไง
ผู้ชายก็เลยทักอะไรอย่างเงี้ยลืมเขม่าเนาะ
เขาคงก็ไม่อยากให้เราแบบไปโชว์พุงนอกบ้านหรือเปล่า

อะเข้าใจได้แต่คุณผู้ชายก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยเรารู้สึกว่าการพูดความจริงตรงๆเนี่ยมันเป็นการทำร้ายจิตใจ
คือถ้าเห็นว่าชุดอย่างนั้นเนี่ยนะไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรค่ะ
อย่างโอเคจะไปดูหนังอะผู้หญิงอาจจะแต่งตัวมาเซ็กซี่เห็นพุงหรืออะไร ค่ะเอ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่เหมาะสมก็อาจจะแบบเออที่รักเอาผ้าคลุมออกไปไหม
อะไรอย่างเงี้ยจบให้มันสวยๆ

ค่อยพูดบรรยากาศมันก็จะไม่เสียอย่างเงี้ย
หรือเวลาตอนที่เมียแต่งตัวหรือว่าแฟนแต่งตัวเนี่ย
คือถ้าเป็นไปได้ก็ไปช่วยเลือก มันก็กระดุงกระนิ้งมีการทำกิจกรรมกันคือ อืมก็คือ
ก็คือให้ให้แบบว่าคุณสามีหรือว่าคุณแฟนทั้งหลายก็คือลองชุดไปกับเราด้วย อ๋อ

ว่าไปการบางทีมีกิจกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยนะ

อุ้ยตายแล้วแม่อยู่เวลานี้มันทอทหารอยู่แม่แม่จะเข้า นอนหนูไม่ได้ได้ไหม

ซึ่งแบบเอาจริงๆคนเป็นสามีภรรยานะอยู่ด้วยกันมานานเนี่ย
ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามก็ต้องคิดถึงใจเขาคิดถึงใจเราค่ะ
ใช่ ปรับเปลี่ยนคำพูดเล็กน้อย ต่อให้ไม่ต้องสามีหรือภรรยาหรอกเป็นเพื่อนกันด้วย อืม

บางอย่างเนี่ยก่อนพูดอาจจะต้องคิดก่อนบางทีเราไม่ได้คิดอะไรหรอกจ
ริงแต่พอพูดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะไปทำร้ายจิตใจ
แล้วพอคนเรามันมีแผลในใจแล้วอะมันก็จะติดแบบเหมือนแก้วร้าวแล้ว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย รายการเราไปทำโพลมา เออ

ฉะนั้นการทำโพลมาจากผู้หญิงหลายๆคนในในประเทศไทยเนี่ย

เปอร์เซ็นต์มันออกมาอย่างนี้ก็ระมัดระวังกันเอาไว้นะคะคุณผู้ชายค่ะค่ะ
เพราะว่ารายการเราเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยสมานฉันปลองดอง
มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองกันนะคะ